เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะตอนแรกเนี่ยพอเข้าไปถึงโรงงาน
เจ้าของโรงงานก็ไม่ยอมรับคนที่รีดซักอยู่เขาก็ไม่ยอมรับ
ปากแข็งไงเอออ้างว่าไม่ไม่ได้เอาไปขายต่อ
ตำรวจควบคุมตัวไปนะคะเพราะว่าตำรวจไม่เชื่อค่ะ

ยอมรับค่ะเค้นสอบสอบไปสอบมาเอาไปขายต่อ

ใช่ตั้งใจหลอกแล้วจะเอาไปขายอันละสามบาท
คุณแล้วตอนนี้ไม่มียางเลย

ใช่ค่ะและตอนนี้สองแสนชิ้นกระจายสู่ตลาดแล้วนะคะ

ตายแล้วมาหาดิฉันไหมเนี่ย
นั่นเดี๋ยวคุณตรวจสอบไปเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าเขาซื้อจากที่ไหนยังไงเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาที่ถูกรวบตัวไปเมื่อวานนี้คุณจินตนานามวิชัยนางพิมวลันจำรัดศรี
และนางสาววีราพรทงสันเทีย
คนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันขายของโดยหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงซื้อ
แหล่งกำเนิดคุณภาพหรือปริมาณสินค้าอันเป็นเท็จ
และร่วมกันประกอบอาชีพขายของเก่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนแรกก็ปฏิเสธอยู่โรงพักครึ่งวัน
สารภาพก็ได้ส่งหน้ากากอนามัยที่รีไซเคิลไปกับไปให้กับลูกค้าแล้วสองแสนชิ้น
ขายราคาชิ้นละสามบาทเอานึกถึงใจคนตอนนี้เห็นชิ้นละสามบาทในโลกออนไลน์ตะคุบเลยนะ

กระจายสู่ตลาดแล้วสองแสนชิ้นค่ะ
นางพิมวลันหนึ่งในผู้ต้องหาใช้วิธีทางประกาศขายทางเฟซบุ๊ก
คุณฟังคุณซื้อหรือยังเฟซบุ๊กนี้อะชื่อนี้นะ
ใครซื้อแล้วนะใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญ
ใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญดิฉันใจหายวาบเลยโชคดีไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อรอดตัวไปเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่คุณทำไม่ใช่บุญเอาเป็นว่ามันเป็นบาปแล้วกันนะคะ
ส่วนการรีไซเคิลหน้ากากอนามัยทำมาแล้วยี่สิบวัน เอามาจากไหนหน้ากากอนามัยเนี่ย
เป็นหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเอามาจากร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
และบางส่วนก็ได้จากการประมูลหน้ากากเก่าเฮ้ยเขามีการประมูลด้วยเหรอ
ประมูลหน้ากากเก่ามาจากโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดนั่นแหละแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ตำรวจนำตัวสามคนนี้นะคะส่งฟ้องศาลสระบุรีเช้าวันนี้อีกทั้งหลังจากนี้บอกจะขยายผลไปยังร้านขายของเก่าอื่นๆ
เพื่อให้ร้านเจ้าของร้านมาพบสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสามผู้ต้องหาด้วยหรือไม่
ร้านอื่นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเอามาสอบสวนเพิ่มเติมอัตราโทษ
ใครคิดที่จะทำฟังดีค่ะจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนลูกค้า
ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยสองแสนชิ้นทำยังไงอะ
ตำรวจบอกว่าผมจะจัดการด้วยการติดต่อ
แจ้งข้อเท็จจริงให้ลูกค้าได้รับทราบแล้วก็ยึดหน้ากากอนามัย
กลับคืนมาทั้งหมดส่วนใครที่รู้ตัวว่าซื้อมาจากเพจ
ที่สพวิหารแดงต่อผู้ต้องหาทั้งสามคนตอนนี้รับไปคนละ หนึ่งถึงสอง กระทงจากตำรวจ
แต่สงสัยอยากจะสะสมกระทงไว้ลอยกระทงปลายเดือนปลายปีเอาไปไปแจ้งความกันไว้ผู้เสีย หาย ค่ะ